อีกแล้วเหรอ ค่ะ ทำไม
วันนี้ไม่ต้องอ่านค่ะ เบรกนี้คุณไม่ต้องอ่าน

ทำไมตาหวานทำไมแววตาเป็นประกาย

วันนี้ชุดแดงมาแถลงข่าวเลยใช่ไหม

ต้องใช่แล้วเพราะว่าแม่ข้องใจมาก

แบบนิ่ม หยุดไปแค่สองวันแค่เสาร์อาทิตย์อะ

นี่ นี่ไม่ใช่ข่าวเลสซิ่งใช่ไหม ไม่ใช่ข่าว ยังไม่ทันเข้าข่าวภาพมาแล้ว

มันจะไม่เกิดขึ้นถ้าเกิดไม่มีการดึงภาพ
การแฉเรื่องของน้องเกิดขึ้น
คือมันมีน้องคนหนึ่งเขาไม่ได้ไปกินข้าวกับเรา
แล้ว เขาก็แบบ ลงรูปปุ๊บเท่านั้นแหละเออน่ารักอะ
ก็เลยกลายเป็นประเด็นแล้วคนก็ไปดึงภาพในโมเมนต์ต่างๆขึ้นมา

คือจริงที่ไม่ได้พูดหรือไม่ได้บอกเลยเนี่ย

เข้าใจแพทย์แพทย์เลยไม่พูดไม่เปิดตัวไม่ไม่เอื้อนเอ่ยมันขึ้นมา
แล้วเขามีอะไรไหมเขามีทีท่าไหม

คือที่แพทย์ไม่ยอมเปิดไม่ลงรูปไม่พูดถึงเขาหรือไม่ ไม่อะไรเลย
คือมันยังไม่มันยังไม่ถึงเวลา

มันยังไม่ใช่เวลามันยังไม่รู้เลยว่าตกลงแล้ว

พรุ่งนี้แพทย์เขาอาจจะไม่คุยกับแพทย์แล้วก็ได้
แต่ทำไมเขาเหมือนคนในครอบครัวเลยเนอะ ใช่
ใช่คือคุยกันคือเหมือนประมาณว่าพอเราเปิดตัวเนี่ย
จริงๆแพทก็เปิดตัวในรายการตลอดอยู่แล้วว่า
พร้อมมากเข้ามาได้เลย

พอมากไม่มีเขาว่าหลงเข้ามาคุยอยู่คนเดียว
ใครจะเปิดไหมเขาคือใครคะ เขา
เขารู้กันอยู่แล้วเขาก็คือเขานี่แหละ
รู้กันอยู่แล้วพี่ไม่รู้ตกค่ะ
เดี๋ยวพัดบอก เออเออ

ปุ๊บคนตีโพยตีพายไปใหญ่ละ
มีทั้งกระแสแบบเสียใจคู่จิ้น
เสียใจเสียใจพ่อเบ้น

ซึ่งมันยังไม่ใช่

ต้องคือมันยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องมาตัดสินอะไร
พรุ่งนี้แพทย์อาจจะไม่ได้คุยกับเขาแล้วก็ได้

เย็นนี้เราอาจจะไม่ได้คุยกันแล้วก็ได้
แต่ตอนเนี้ยคุย แต่ตอนเนี้ย คุย คุย

แม่คะว่าคือเรา ไม่ได้ ไม่ ถามนิ
อยากรู้ไง มันดี ไม่ต้องลอง มันดีแม่แม่ต้องลอง

ทุ่มเทให้กับลูกกับงานมาตลอด
ในช่วงระหว่างที่เราพูดง่ายๆอะเนาะ
เรารอว่าเออเมื่อไหร่ชีวิตคู่เราจะกลับมา
ซึ่งเรารอระยะเวลานี้มานานมาก

เขาไม่รู้ว่าชีวิตแพทย์เนี่ยอ๋อ

เม้นไป เรื่อยมัน ว่าจริงๆมันเดินผ่านมา หลายปีแล้ว

ถ้าเออใครแพทโสดเข้ามาคุยได้เนี่ย
กว่าจะแพทตัดสินใจแล้ว อื

แต่การตัดสินใจที่จะ
คุยจริงมันเพิ่งเกิดขึ้น

ก็น่าจะโอเค ถูกต้องก็ห่วงน้องนะ

เป็นคนเดียวที่คุยกับฉันอะ เพราะว่าไม่มีใครกล้าคุยกับแพทเลย
แล้วเขาช่วยดูแลอาจารย์เลส เขาเป็นเพื่อนอาจารย์เลส
อ๋อเหรอ เขาเป็น best friend กัน นั่น คือสิ่ง หนึ่ง อ๋อ แปลว่าเข้ากับอาจารย์เลสได้
อย่างนี้แม่ โนล่ะ ถ้าเขาไม่ได้มันก็ โนอยู่แล้วไง
เอิญเขาเข้ากันได้แล้วเขาเข้ากับอาจารย์เลสได้
อาจารย์เล็กก็ ก็ happy ที่ที่เล่นกับเขาเหมือนเป็นเพื่อนเล่นกัน
แล้วพอหมีเราก็เข้ากับเลสได้ ใช่
แต่พ่อหมีไม่มีเวลาให้น้องไง
เพราะหมีเขาก็เราจะเจอกันเฉพาะตอนทำงาน
ตอนไม่ทำงานพ่อหมีเขาก็เขาก็ไปทำอย่างอื่น
เขาก็ไปด่าคนอื่น ไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ย
เราก็เลยต้องเคลียร์กันว่าอย่าเพิ่งตีโพยตีพายไปว่า
ลุ้นหนูแล้วล่ะใครๆก็ลุ้น ว่าอะไรยังไง
รู้ตัวไหมว่าแพทย์เหมือนเป็นสมบัติของพวกเราเลยนะ
ทเข้าใจเพราะหลายๆคน แพทเหมือนลูกหลานในบ้าน
ก็เลยลุ้นไป ด้วยก็ อยากรู้ว่าแบบแค่ป้า พี่แอฟ
ไม่ใช่ แค่พี่แอฟไม่ใช่ แค่ แม่นะที่ห่วงแพท เฮ้ยมัน happy ยังไง อืม
เพราะเราโสดมานานแล้วเรามีลูกแล้วคนรักลูกเราใช่ไหม
ก็เลยไม่ค่อยเหมือนเหมือนเข้าใจทุกคอมเมนต์
คนส่วนใหญ่ที่เหมือนแบบคอมเมนต์คือเขาอยากให้แพทย์โสด

ใช่ เพราะว่า เขาไม่ได้มองแพทเป็นนักแสดงคนหนึ่ง แม่เข้าใจป่ะ
แต่มองเป็นเหมือนเด็กในบ้าน
แพทย์ถึงบอกว่าที่เขามาเม้นหรือแบบเฮ้ยตื่นเต้นตกใจ
บางส่วนก็แบบ เฮ้ยขอให้ครั้งนี้มันประสบความสำเร็จ
คุณอยู่กับกับตัวเองมานานแล้ว ขอให้ครั้งนี้มันมันผ่านไปด้วยดีอืม
ถ้าเกิดพูดแบบผู้ใหญ่ในบ้านคืออย่าออกไปทำเรื่องทำราว นะ ถูก
แต่บางคนก็รู้สึกว่าโสดไปเถอะ
แล้วก็ไปจิ้นกับคนนู้นคนนี้แต่ไม่ต้องจริงนะ
แต่โสดไป เพราะก็กลัวว่าจะทำเราเจ็บ หวานไป
อะไรอย่างเงี้ยจะโดนเทอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คือเราเข้าใจซึ่งที่แพทย์ถึงบอกว่า
จริงแพทย์ก็คุยกับเขามา ไม่ไม่ก็สักพักนึงแล้วนะ
แต่ที่ไม่เคยพูดอะเพราะแพทย์ก็ไม่รู้ว่า
แพทย์จะ พูดไปเราได้อะไร
อย่างที่บอกคือถ้าถ้าถ้าถ้าพี่แอฟกับแม่ถามแพทนะ
ตอนณวินาทีนี้โอเคก็ยังคุยกัน
แต่ถ้าแพทย์ลุกออกจาก จากสตูไป

คืออะไรมันก็เกิดขึ้นได้ไงแม่
รอให้มัน ชัดเจนแม่ อิน รอให้มันแบบ ชัดเจน ดีกว่า แม่แม่อยากยังไม่เศร้า ยังไม่เศร้ายังไม่เศร้าอะก็เอาเป็นว่าก็ ให้กำลัง ใจ
แต่ที่ต้องพูดไม่ใช่ว่าแพทย์ออกมาพูดเอง
มันเกิดจาก เออ ภาพนะ

แต่ตอนนี้ทุกคนมีความสุขที่เห็นแพทย์มีความสุข
ทย์จะบอกว่า แพทย์มีความสุข อย่าทำให้ตัวเอง
เขามาเติมในช่อง ในช่องที่แพท หายไปพอดี เออ จ้ะ
เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนมองมองไปไกลถึงว่าจะโดนเทไหม

เพราะว่าเขามาเติมช่อง

เติมช่องให้เราทั้งแม่ทั้งลูกเลย
นั่นคือจุดหนึ่งที่ทำให้แพทย์ยังคุยกับเขาอยู่
แล้วมันเป็นช่องที่มันดีอะแม่

แล้วถ้าสมมุติว่ามันจะมีอะไรมาก
หรือคืบหน้าไปกว่านี้เดี๋ยวจะบอก